โลกโซเชียลตอนนี้เนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่งอันนี้ทะเลาะวิวาท
ค่ะแต่เป็นโชเฟอร์แท็กซี่กับโชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ
ฝั่งหนึ่งเขาบอกเขาเป็นขาประจำอีกฝั่งหนึ่งเป็นขาจร
แต่ว่าฝั่งที่เขาอยู่ก่อนเนี่ยเขามาอ้างว่าเขาเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจแล้วคุมวินด้วยนะฮะคุมวินแท็กซี่นะฮะ

สภไหน อยู่สภไหน อ้าวไม่ได้ตำรวจ ดูนะครับสะพานลอย พระอินทร์ขาเข้านะครับ ดูรถสีนี้บอกว่าเป็นตำรวจนะครับเอ้าผมจอดวินแรกที่มาถอย อ่าอะไรนะครับโอ้ยอยู่ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย อ๋อ
ปิดผม เอ้า เอาพี่มาถอยปิดผมผมจอดอยู่วินแรก โอ้ยไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวครับ เอาจอดผิดผมอะไรผมจอดอยู่วิ่งวิ่งอยู่นี่ เอ้าผมก็มาจอดเนี่ยมันไม่มีวิน
พี่มาบอกมีวินได้ไง เอาวินใครไปโรงพักกับผมเนี่ยผมจะไปถาม เอาวินผมวินผม นี่ฮะแท็กซี่กับแท็กซี่นะครับ
คันที่อยู่ในรถแล้วถ่ายคลิปเนี่ยเป็นขาจรบอกไปเจอเจ้าถิ่น
เสื้อขาวนี่อ้างเป็นตำรวจด้วยบอกคุมวินด้วย
ถามอยู่สพไหนบอกอยู่ไปเรื่อย นี่นะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์ตรงนี้เป็นใต้สะพานลอยประตูน้ำพระอินทราชาที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
มีรถแท็กซี่ของคู่กรณีเนี่ยมาจอดปิดทาง
รถแท็กซี่ของเจ้าของคลิปแล้วทำตัวเป็นเจ้าถิ่นนะ
อ้างว่าเป็นตำรวจนี่สุดท้ายต่างฝ่ายต่างหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
จนกระทั่งโชเฟอร์แท็กซี่คันที่นั่งอยู่ในรถเนี่ย
บอกเอาอย่างนี้ดีกว่า ไปโรงพักกัน ไปเคลียร์กันที่โรงพัก
อ่าแต่ฝั่งเสื้อขาวคู่กรณีเนี่ยเดินหนีไปเลยนะฮะ
ไม่ยอมตามไปโรงพักนะครับ เราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมครับ ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเป็นสะพานลอยอยู่ตรงข้าม
ปากซอยถนนสุขาพิบาลหนึ่งฝั่งขาเข้ากรุงเทพตรงจุดนี้เลยนะครับ
ได้คุยกับโชเฟอร์แท็กซี่ในระแวกนี้บอกว่าตรงจุดนี้เนี่ย
ไม่มีเจ้าถิ่นนะขาจรก็มาได้มาจอดรับผู้โดยสารได้ตามปกติ
ก็มาต่อคิวกันไปนี่นะฮะแล้วได้เจอกับคุณนัทวัฒน์นะฮะ
เป็นคนขับแท็กซี่เจ้าของคลิปเนี่ยฮะ ที่ถ่ายคลิปผู้ชายเสื้อขาวคนนี้
คุณนัทวัฒน์วันนี้มาแจ้งความที่สพพระอินราชานะครับ
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าวันที่เกิดเหตุในคลิป
ขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นคนกำลังเดินข้ามสะพานลอยอยู่
ก็เลยจอดรถเพื่อรอรับผู้โดยสาร นะฮะ ผมก็ เป็นวินเป็น ตำรวจชื่อ
จากนั้นแท็กซี่คู่กรณีขับมาจอดปิดด้านหน้า
แล้วมาเคาะกระจกรถ บอกว่าจุดนี้เนี่ยมันเป็นจุดของวินประจำ
แล้วจ่ายเงินให้กับตำรวจไปแล้ว คุณณัฐวัฒน์ก็เลยถามว่า ค่ะ
ตำรวจสังกัดไหนที่ว่าจ่ายไปเนี่ยตำรวจที่ไหนอะไรยังไง
ผู้ชายคนนี้ก็เลยบอกว่าเขานี่แหละคือตำรวจ
แล้วก็เป็นหัวหน้าวินด้วย ลองฟังดูนะฮะ
กินลำบากก็พอแล้วแล้วมาเจอแบบนี้อีก
ก็คือไม่คิดว่าจะเจอกับตัวใช่ครับเห็นแต่ในข่าว
ก็เห็นเขามาสองคนผมก็เลย คว้าโทรศัพท์รีบถ่ายคลิปไว้เลยครับ
ก็คือกลัวแบบไม่ปลอดภัยด้วย
วินมันมีทุกที่ครับผมแต่
บางที่เขาจะมาบอกด้วยกันดีมาเคาะกระจกบอก

แค่นั้นก็ไปแล้วครับบอกกันดีไม่จำเป็นต้องมาขู่กันแบบนี้ครับผม
เพราะลุงนี่อาจจะไม่รู้ว่าโซเชียลมันแรงหรืออะไร
ก็เลยโชว์แบบ อาจจะนั่นนะครับ ตามภาพที่เห็น
เราตามหาแท็กซี่คู่กรณีจนเจอนะครับ
คุณไกด์ธนกรไปเจอนะฮะเขาชื่อคมกริต
นี่คนนี้นะฮะเสื้อขาวในคลิปบอกเป็นตำรวจ
ถามสพไหนบอกสพก็สพไปเรื่อย
นี่นะฮะคือทางคุณคมกริจเนี่ยเขาบอกว่า
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นจุดที่มีปัญหา
เกี่ยวกับเรื่องของการแย่งพื้นที่จอดรถแท็กซี่กันอยู่แล้ว
โดยปกติจะมีกลุ่มแท็กซี่ที่เขาเป็นขาประจำเนี่ยอยู่ เจ็ดแปด คัน
ส่วนขาจรยืนยันว่ามารับผู้โดยสารได้
แต่ต้องเคารพกฎคือมาที่หลังก็ไปจอดต่อท้ายห้ามแซงคิว
ทีนี้ไอ้คลิปวันเกิดเหตุที่ไปอ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ย
คุณคมกริจเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อยนะ
ตอนนั้นที่พูดเนี่ยคือพูดประชดอีกฝั่งนึง
เพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยมาถมน้ำลายใส่ต่อหน้าก่อน
แล้วมาด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคายด้วย
เขาบอกเพื่อนเป็นตำรวจเสร็จปุ๊บวสามวสี่เสร็จปุ๊บ
สักพักหนึ่งเอ่อเขายกขึ้นมาถ่ายเขาถามผมอีกว่า
ชื่ออะไรชื่อทันผมบอกหมดนั้นผมบอกความจริง
อ่าเบื้องต้นทางฝั่งของแท็กซี่
ที่เป็นคนถ่ายคลิปนะฮะ
ไปแจ้งความข้อหาถูกคมขู่นะครับ
ทำให้ตกใจกลัวนะครับตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบปากคำแล้วก็ดำเนินคดีกัน
ก็ว่าไปตามหลักฐานตามกฎหมายนะฮะ
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับมันมีเหตุ